หลังจากที่มีชาวเน็ตเขาแชร์คลิปคลิปหนึ่งออกมานะคะ ครับ
เป็นคลิปที่คุณยายเป็นลมอยู่ข้างทางริมถนนยะรัง
แล้วก็นั่งทานเข้ากล่องนั่งดื่มน้ำ
คือน่าสงสารมากเป็นภาพที่แชร์ออกมา

เป็นพ่อกับแม่ของใครทำไมถึงทิ้งอยู่กลางถนนแบบนี้นะคะ
แต่ทีนี้มีเรื่องราวที่ยืนยันออกมาว่า
คุณยายท่านนี้นะคะมีลูกหลานแต่ว่าชอบหนีออกจากบ้าน

ดูเรื่องแรกกันก่อนที่เขาแชร์ออกมาก่อนนะคะ

เผยให้เห็นหญิงสูงอายุท่านหนึ่งนะคะ
กำลังนั่งกินข้าวกล่องแล้วก็น้ำดื่ม
อยู่ริมถนนอย่างหิวโหยเป็นภาพนี้นะคะ
หลังจากที่คลิปนี้แชร์ออกไปนะคะพร้อมข้อความ
เขาเล่าว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
หญิงชาราท่านนี้ถูกลูกพามาทิ้งกลางมัศยิต

ขณะที่ทำงานเจอหญิงชราอายุประมาณเจ็ดสิบปีนี่แหละค่ะ
เดินเท้าเปล่ามาบนถนนสายยรังปัตตานี
กำลังจะเข้าเมืองยาลาสภาพตัวมอมแมมมาเป็นลม
ล้มวูบต่อหน้าก็เลยเข้าช่วยเหลือนะคะ
พอไปถามชาวบ้านเขาช่วยคุยให้

พอเอาข้าวเอาน้ำให้กินก็เหมือนอดข้าวมาหลายมื้อ
สังเกตที่ตาเป็นฝ้าเป็นต้อกระจกหรือเปล่า

ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่า
หญิงชาราคนนี้น่าจะถูกลูกหลานพามาทิ้ง
ทีแรกคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้
แต่ชาวบ้านเขายืนยันมีเหตุการณ์แบบนี้จริง

และเขาก็แคปชั่นเพิ่มเติมด้วย

ไว้เป็นอุทาหรณ์อย่าทิ้งพ่อแม่แก่แล้ว

จะพามาทิ้งแบบนี้ได้อย่างไร

บอกว่ารู้จักกับผู้หญิงคนนี้
ชื่อว่ายียะบ้านอยู่แถวมายอจังหวัดปัตตานี
ฐานะทางบ้านยากจนมาก
มีลูกชายสองคนคนหนึ่งสติไม่ดี
ส่วนอีกคนต้องออกไปทำงานหาเงินนอกบ้าน
มีหลายครั้งที่ยายคนนี้เดินออกจากบ้าน

ไม่ว่าจะเป็นยาลานราธิวาสปัตตานี
และที่อำเภอบรรนังสตาด้วย
แต่ว่าก็มีคนตามกลับไปทุกครั้งเลย
ทางบ้านเคยกักตัวไว้เหมือนกันนะคะ
แต่แกก็ไม่ยอมทานข้าว
ไม่ได้รู้จักกับครอบครัวนี้เป็นการส่วนตัว
แต่ไม่อยากให้ใครมาว่า
ทั้งที่ไม่รู้ความจริงทั้งหมดค่ะ

นอกจากนี้มีความคิดเห็นจากชาวเน็ต
ชาวเน็ตอีกหลายรายบอกว่า
เคยเจอคุณยายคนนี้เหมือนกันที่ยาลาค่ะ
พอโพสต์ตามหาญาติก็มีคนมาเม้นบอกว่า

เป็นแบบนี้เมื่อตอนคลอดลูกคนสุดท้าย
พอตื่นเช้ายายจะออกเดินทางไปทั่ว
บางวันจำทางกลับบ้านไม่ได้
คนที่บ้านต้องออกตามหากันตลอดเลย

ครอบครัวของคุณยายเป็นใคร
แล้วก็จะทำอย่างไรต่อไปนะคะ
เพราะว่าทางบ้านเขาก็พยายามที่จะ

แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของคนไทย

อยากให้ตามหาครอบครัวนะครับ